เมาแล้วขับก็ต้องโดนจับเป็นธรรมดา
กำลังจะไปถึงโรงพักอยู่แล้วอ้าว

เพราะว่าดันไปชนเข้ากับรถอีกคันหนึ่ง
ตำรวจพาผู้ต้องหา

แล้วก็ไปถูกรถอีกคันหนึ่งชนกันกลางคัน

เป็นตำรวจอีกเหมือนกันตำรวจชนกันเองค่ะ ค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทาง

เอาร่างผู้บาดเจ็บออกมาจากรถคันนี้ค่ะ

เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพปากเกร็ดนะคะ
ก็ถูกนำตัวออกมาจากรถยนต์ได้

นายวัชรินวัยสามสิบเอ็ดปี

คนนี้คือผู้ต้องหาที่จะถูกนำตัวไปโรงพักที่เมาแล้วขับอะค่ะ

ส่วนรถคู่กรณีเป็นรถเก๋งสีขาว
ทะเบียนขอไข่จอจานห้าเจ็ดสองสามนครราชศรีมา
สภาพรถด้านหน้าพังยับเยินค่ะ

ปริทัศน์วิบูรยานนท์วัยสี่สิบเอ็ดปี

กู้ภัยก็ลำเลียงผู้บาดเจ็บทั้งสามคน
ส่งโรงพยาบาลชนรับประทานปากเกร็ดกันไป
ทีนี้หลายคนสงสัยเอ๊ะเขาชนกันได้ยังไง

กำลังคุมตัวนายวัชรินข้อหาเมาแล้วขับ

ขับมาทางตรงด้วยความเร็ว
พุ่งชนอย่างแรงกลางคัน
ก็เลยเจ็บกันไปทั้งสามคน

ผู้กำกับการตำรวจภูทรปากเกร็ดบอกเลยว่า
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

ไปแล้วด้วยโดยร้อยตำรวจเอกปริทัศน์

โดนข้อหาขับรถโดยประมาท

จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
และข้อหาเมาสุราขณะขับรถ

ก็มีการตรวจวัดหาแอลกอฮอลในเลือดเอาไว้

ส่วนคู่กรณีสิบตำรวจตรีธีระ

เนี่ยนะคะก็โดนข้อหาขับรถประมาท

จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกัน

ต้องทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
อย่าช่วยเหลือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด็ดขาด

ตำแหน่งเป็นรองสารวัตรอีกต่างหาก

ผู้ต้องหาเมาแล้วขับได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ยังรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่เลยค่ะ